Yeah. ผู้ชายในฝัน

แซ่บโดนใจคุณแม่มาก แซ่บแบบก็ต้องบอกว่าสาวๆเนี่ยนะอื้อหือ อะไรบ้าง ยังไงคะ
อะไรล่ะแม่ แต่ต้องถามว่าตอนนี้ผลงานเขาเยอะไหม
ครับผม มีอะไรบ้างจะอะไรให้ฟังนิดนึง
ตอนนี้ที่เพิ่งออกไปก็เป็นพวกโซโต้บุ๊กที่ทำกับเจเจนไตกับเต้นันทสัย
โห คนนี้แล้วทำไมเราถึงได้ไม่มีโอกาสได้ชม

หมดหมดแม่ใช่เขาบอกว่าตอนนี้หาซื้อยากเหมือนกัน

แต่ร่างนี่บิ้วกันขนาดไหนกว่าจะได้ขนาด
ก็เป็นปีเหมือนกันนะครับพี่ท็อปเป็นฮะ

เป็นปีครับเป็นปีผมมาสองปี
แต่ว่าช่วงที่ก่อนถ่ายเนี่ยไดเอ็ดคุมอาหารเคร่งเลย

ห้าสิบวัน อ้าวแล้วตอนนี้พอถ่ายไปแล้วตอนนี้พังแล้วหรือยังอะ

พังหรือเปล่าอะอยากรู้อะนิดนึงดิอยากรู้ว่าพังเปล่าอะ
นอกจากรักษาจมูกมาเดือนไม่ได้เข้ายิมมันก็เลยหายไป

ไม่ใช่อันนี้ นั่นไม่ได้กล้ามนี่
อย่างนี้อย่างนี้จากผู้ชายปกติอะ
ที่แบบเคยแบบใช้กินแบบว่าปกติใช่ไหม
อยู่ดีมาออกกำลังกายอย่างนี้ใช้เวลานานไหม?

ผมว่าที่จริงประมาณสองปี

แค่เราไม่กินเบียร์เราไม่กินเหล้าเยอะ
แล้วเราก็มาคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกาย

หัวกระดายบ้านเป็นยังไงบ้างสาวเข้ามาเยอะไหมเป็นอย่างเงี้ยเป็นยัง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

ใครอะไรเงี้ย เหงาก็เข้ามุม อันนั้นถามสเปคหน่อยดีกว่า ครับผม
เป็นยังไง เพราะว่าแบบใช่ไหมเผื่อสาวๆจะได้รู้ไงว่าตัวเองตรงสเปคหรือเปล่าจะได้เข้ามา เมื่อก่อนชอบหมวยขาวผมยาวสวยสุด

อารมณ์ดีแล้วก็แต่จริงแล้วอะ ต้องมีความเป็นแม่ด้วยใช่ไหม

คือตัวเองเป็นคนที่แบบกระพาแม่แต่เด็ก

นี่แล้วแถมได้ลูกอีกสองคนไปเลี้ยงเราป่ะ เราเราอยากได้

ผู้หญิงโอเคไม่เป็นไรครับ

ที่เราขาดไป ว่าแม่เขาจะยังไง

ครับผม เอาเอาเอากลางๆเอา ความสวงความสวยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วตอนนี้มีสาวที่เข้าตาบ้างไหมอะ?

แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไลฟ์สไตล์กับเขากับเราจะไปด้วยกันได้ไหม

แล้วผู้หญิงผู้หญิงต้องออกกำลังกายด้วยมั้ยหรือว่าไม่ต้องก็ได้

ว่าผู้ชายที่ออกกำลังกายเวลาตกเย็นต้องเข้ายิม
มันเป็นตกเย็นต้องไปกินข้าวดูหนังไง

เราก็ต้องแบบปรับแล้วก็หาคนที่จะสามารถจะไปกับเราได้

แต่คุณแม่สบายใจมากถือว่าตอนนี้น้องกำปั้นนะครับ
เป็นนุ่มโสดในฝันของใครหลายคนเลยทีเดียว
ถ้าอย่างนั้นบอกเลยว่าถ้าวันนี้มีผู้หญิงอยากจะดูแลน้องกำปั้นนะ
สิ่งแรกที่เขาจะได้รับจากกำปั้นคืออะไร

ข้อดีเหรอฮะความสุขความสุขนะ

ผมเป็นคนที่เข้าใจนะอะไรก็ได้เข้าใจง่าย

เอาเข้าใจตามใจมากแต่ว่าคงเป็นบางเรื่อง

คนที่แบบพอเราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะเนาะ
แล้วถ้าเกิดต้องบอกว่าข้อเสียที่เขาจะต้องรับเราให้ได้

ฉันเป็นคนแบบไหนที่สาวจะต้องระวังฉันไว้บ้างนะ

เช่นก็แบบว่าการใช้ชีวิตเหตุผลเยอะบางที
เขาบอกว่าความรักเนี่ยให้ใช้หัวใจมากกว่าเหตุผล
ใช้อารมณ์ทั้งนั้นแหละเราอะ เออ

ผมเป็นคนที่ใช้ความรักคือแบบใช้

มากกว่ามันก็เลยทำให้มีปัญหาที่เถียงกันอะไรอย่างนี้
ยังไม่เป็นข้อเสียอะไรที่แบบเกินเยียวยา

จังหวะเราไม่ได้ทำพร่ำเพรื่อ
แล้วอะไรบ้างอะไรบ้างที่เคยทำไปแล้วแบบ
นึกย้อนกลับไปแล้วแบบเป็นโมเมนต์ที่แบบ
มันโรแมนติกสุดเลยทำอะไรให้ผู้หญิง
ดอกไม้ดินเนอร์มันก็ธรรมดาไป

มีน้องแฟนคลับทำของขวัญให้เราชิ้นหนึ่ง

แล้วเราพอเรารับเรารู้สึกว่ามันมีค่ามากกว่าแบบ
ของขวัญที่เป็นหมื่นแสนอีกอะ

ใช้เวลาเกือบวันครับ อ่าฮะ ผู้ชายไม่มีหรอกค่ะแบบเนี้ย โอ้ยบอกช่องทางในการที่จะจีบหน่อยสิ

แล้วก็มีบุษบาหน้าตลาด ติดตามกันได้
จะจีบได้ที่ไหนไอจีอะไรนะ
ทำไมคือ จี พี กัมปอน จี พี คือกัมปอน
Underscore บาซู ครับผม โอเค

ได้เดี๋ยวได้ เฮ้ยไม่ ได้แม่
เป็นไรเข้าใจ แม่เป็นคนอยู่ด้วยแล้วสนุก สวัสดีครับคุณแม่
มองโลกในแง่ดีตลอดเข้าวัดเข้าวาทุกอย่าง
ว่าจะทำอะไร มีความเป็นแม่สูง มีลูกติดไปอีกสอง มีลูกให้ด้วย
อย่างนี้คุณผู้ชมค่ะโหเทปนี้สนุกมากเลยนะคะ

ยังมีสิ่งดีมามอบให้คุณผู้ชมเยอะแยะมากมาย แจกของรางวัลของกินที่เที่ยวเยอะมากๆ ใช่ของรางวัล
แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณกำปั้นมากๆ ยินดีครับ
เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่นะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้ชายเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่นะจะใช้ใช้เหตุผลแล้วผู้หญิงก็เป็นส่วนของอารมณ์แต่ถ้าเกิดมาเจอแล้วมาจูนกันเข้านะโอ้โหมันจะดีมากเลยแหละ อารมณ์
แม่อีกแล้วว่าสงสัยว่า
นี้แม่จะใช่แล้วล่ะ เดี๋ยว เอามือนั้นเอามือนั้น เอามาดม ดม อะไรอะไร มา